กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็กกทเนี่ยตรวจราชมังแล้วก็ยืนยันว่ามีความพร้อมนะครับ
ส่วนประเด็นที่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีสองคอนเสิร์ตใหญ่
วันที่สามถึงสี่กุมภาพันธ์แล้วก็สิบกุมภาพันธ์
แต่ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมพบกับเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ดรกองศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกทเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่า
คอนเสิร์ตสองงานนี้ไม่กระทบต่อการเตรียมสนามแน่นอน
มีเวลาอยู่พอสมควรที่ทำการฟื้นฟูย่าให้กลับมาสมบูรณ์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยดูแลย่าด้วยนะครับ
ย้ำกันอีกทีนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสด
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียกลุ่ม ซี นะครับ
ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนวันพระรหัสบดีที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ
คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แล้วก็อีกนัดหนึ่งสิงคโปร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไทยนะครับ
วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ